คลับเป็นเอฟซีน้องยายาบอกเลยเอามือทาบอกไว้
เล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณแม่ปลา
คุณแม่ของน้องยายาค่ะคุณแม่นี่นะคะได้โพสต์ภาพสวย
ให้แฟนได้เห็นในไอจีภาพน้องยายานี่แหละค่ะ

แต่มันมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งคุณผู้ชมขาไม่รู้ไปจี้จุด
โดนใจอะไรเขามาป่วนเขาให้ค่ะ
จู่ก็ตามเข้ามาด่ายาบคล้ายเต็มไอจีเลยค่ะ
แล้วก็กล่าวหาว่าน้องยาย่านี่นะคะ
ตระเวนถ่ายหนังอยู่ต่างจังหวัดบ้างล่ะ

อ้าวเป็นงั้นไปได้คุณผู้ชม
นี่คือภาพต้นเรื่องคือไม่ได้มีอะไรเลย
นอกจากภาพน้องยายาอยู่กับสวนกับธรรมชาติ

คุณแม่ปลาก็โพสต์เอาไว้ให้ดูกันแล้ว
สดชื่นคลายเหงาคลายเครียดกันไป
แต่อย่างที่พูดไปคุณผู้ชมมันมีคอมเมนต์ที่อ่านแล้วแบบ
ไม่สบายใจจริงเข้ามาคอมเมนต์ด่าหยาบมากเลยนะ

นี่เรา เซ็นเซอร์ไว้หน่อยเนาะปิดไว้นิดนึงค่ะ
เขาเปลี่ยนสรรพนามใช้คำว่าอีเลย
เรียกน้องยายาว่าอี
ก็บอกว่าน้องยายาไปถ่ายหนังทุกวัน
ไม่สนสี่สนแปดอะไรเลยนะคะทำมาเป็นบริจาคเศษเงิน
ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็แบบนี้

ใช่ค่ะปรากฏว่าอย่างที่บอกไปนะคะ
ให้ใจเย็นนะคะแต่ว่าทนไม่ไหวจริง
ก็เลยถล่มกลับชาวเน็ตรายนี้กันดุเดือดเลยค่ะ
กล่าวหากันเบอร์แรงขนาดนี้มันเกินไปจริงค่ะ
ถึงขนาดหาว่าน้องไปแอบถ่ายหนัง
ทั้งที่ตอนนี้สถานการณ์โควิดมันระบาด

แม่ปลาเนี่ยบอกว่าเอาจริงไม่ทันได้เห็นคอมเมนต์ที่ว่านั้นนะ
แม่ปลาเนี่ยก็เลยขอชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยแล้วกัน

ยืนยันเลยค่ะว่าข้อกล่าวหาของชาวเน็ตรายนี้

รูปที่แม่โพสต์เนี่ยเป็นรูปเก่า

เพราะว่าตอนนี้ถามว่าได้ไปเที่ยวไหนไหมไม่ได้ไปค่ะ
เพราะว่าแต่ละวันลงแต่รูปอาหาร

และที่บอกว่าน้องยายาไปตะเวนไปตลอดถ่ายหนัง

ใช่เขาก็ทำอาหารกันจนตัวกลมกันหมดแล้ว

และที่บอกว่าได้รับวัคซีนไฟเซอร์

ตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะ
ชาวเน็ตจ๋าอย่าหาทำ เตือนก่อนเลยนะ
แอคหนุ่มเดี๋ยวนี้เขาตามเจอคุณปาน ค่ะจะว่าใครก็ต้องดูด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เขาตามเจอกันหมดแอคหลุมแอคอวตาร
เตรียมคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นนะคะตอนนี้ ข่าวนี้ต้องบอก ใช่ค่ะ